วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะ ครับแล้วก็มีมติ ออกมาน่าสนใจหลากหลายประเด็นครับ อืมค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือการประกาศนะครับให้ทางน้ำตาลทรายเนี่ย
เป็นสินค้าควบคุมนะครับจุดประสงค์ก็คือเพื่อจะตรึงราคาเอาไว้
การที่คอรมอลมีมติแบบนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการแทรกแซงกลไกตลาดนะครับ
เตรียมจะปิดล้อมโรงงานถ้าเกิดรัฐบาลยืนยันตามมตินี้นะครับ

ข้อเสนอของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เมื่อวานนี้มีข่าวว่ากระทรวงพาณิชย์เสนอมานะครับ
โดยทางกรกรคือคณะกรรมการที่เขามีการควบคุมราคาสินค้า
เรื่องมาตรการดูแลราคาน้ำตาลทรายครับ
ด้วยการขึ้นบัญชีเป็นสินค้าควบคุมตามมติของกกร.
ชื่อเต็มคือคณะกรรมการกลาง
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการโดยให้มีผลบังคับใช้ทันทีนะครับ
โลกรัมละสิบเก้าบาทนะครับ
น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละยี่สิบบาท
ขณะที่ราคาขายปลีกในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
น้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แล้วก็น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท
เท่ากับว่าน้ำตาลเนี่ยนะครับจะยังคงจำหน่ายในราคาเดิมครับ
ไม่มีการปรับขึ้นขณะที่จังหวัดอื่นๆนั้นจะมีการพิจารณากำหนดราคาตามระยะทาง
แล้วก็ต้นทุนการขนส่งนะครับ ขณะที่การส่งออกน้ำตาลครับ
ตั้งแต่หนึ่งตันหรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมขึ้นไปต้องขออนุญาตจากคณะอนุกรรมการ
ที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อกำกับดูแลอย่างเหมาะสมนะครับ
ทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
มีมติปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายเป็นกิโลกรัมละสี่บาท
ซึ่งรัฐบาลเกรงว่าจะกระทบผู้บริโภคแล้วก็วงการอุตสาหกรรมนะครับ
จำเป็นต้องประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมในการตรึงราคา
ขณะที่ความเดือดร้อนของชาวไร่อ้อยครับ
รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นไปหามาตรการช่วยเหลือนะครับ
ขณะที่ผู้ส่งออกถือเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์
แต่หากจะส่งออกเกินกว่าหนึ่งตันก็ต้องขออนุญาตครับ
เพื่อให้มั่นใจว่าปริมาณน้ำตาลในประเทศนั้นจะไม่ขาดตลาด
นอกจากนี้ครับทางคุณนราธิปอนันต์สุข
ซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย
ได้กล่าวหลังทราบมติคอรมอนะครับ
บอกว่าจะขอเข้าพบกับทางรัฐมนตรีภูมิธรรม
เพื่อหารือครับถึงสาเหตุที่รัฐบาลนั้นไม่ให้ปรับขึ้นราคาน้ำตาลทราย
แล้วก็มีการโยกไปเป็นสินค้าควบคุมเนี่ยเป็นการแทรกแซงกลไกตลาดนะครับ
ส่งผลกระทบต่อชาวไร่อ้อยหลังจากที่ผ่านมานั้นคือปล่อยลอยตัว
ตามข้อตกลงการค้าเสรีหากรัฐบาลยืนยันจะไม่ยอมให้ปรับขึ้นครับ
กลุ่มชาวไร่อ้อยก็พร้อมจะไปปิดโรงงานน้ำตาลทรายนะครับ

เพื่อจะไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายน้ำตาลทรายออกจากโรงงานครับ

เขาเรียกปฏิกิริยานะครับจากทาง
สหพันธ์ไร่อ้อยนะครับ ซึ่งก็ ค่ะ
ทางคอรมอก็มีมติออกมานะในการตึงราคานะครับ
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าว่าจะเป็นอย่างไร ต่อไปนะค่ะค่ะใช่ค่ะ